กันต่อกับข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเพราะว่าเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ
ทำให้พี่เคลลี่ธนพัฒน์เนี่ยค่ะกลายนะคะเป็นผู้เสียหายจากการที่เอานาฬิกาค่ะ
ไปฝากซ่อมไว้นะคะที่ร้านนาฬิกาแห่งหนึ่งคุณผู้ชมนะคะ
ปรากฏว่านะคะตกใจเลยนะคะเพราะว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่สนิทกัน
เคยซื้อขายตลอดค่ะที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเลยสักครั้งนะคะ
เมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะพี่เคลลี่นำนาฬิการูราคาสี่แสนบาทค่ะ
ไปฝากขายกับเขานะคะแต่ไม่ได้เงินค่ะ
ท้ายที่สุดนะคะก็มีการต่อรองจนได้เงินมาครึ่งนึงนะคะ
จึงไม่ได้ไปแจ้งความค่ะแต่หลังจากที่มีข่าวออกมาเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าตัวตกใจมากเพราะว่าเอ้ากลายเป็นว่าดาราหลายคนค่ะ
น้องเชียร์ที่คำพรเมาส์บีโอไวแล้วก็โอ้โหอีกหลายคนโดนแบบเขาเหมือนกันค่ะ
และคิดว่าตัวเองคงไม่ได้เงินที่เหลือแล้วล่ะค่ะ

ก็อย่างที่บอกเคยเคยซื้อขายกันมาแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาครับ
คือผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต่อันนี้มันมันมันมัน

คือถ้าระวังก็คืออย่างในกรณีนี้
เวลาเราทำอะไรอาจจะต้องมีการเซ็นสัญญากัน
ไอ้การเชื่อใจกันเดี๋ยวนี้มันก็อาจจะเนอะ

คงยากนิดหนึ่งครับ ค่ะก็ต้องระวังเนาะ ใช่ค่ะคนที่ไว้ใจสุดท้ายแม่ร้ายที่สุดเห็นใจเหมือนกัน